แล้วก็ไม่ยอมเจรจา ทีนี้ฝั่งคนงานนะคะก็ตามมาเคลียร์กันถึงที่บ้าน ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยนะคะถูกทุ่มด้วยกระถางต้นไม้แล้วก็ใช้ไม้ตีใส่ค่ะ
จนผู้บาดเจ็บต้องคลานมาเสียชีวิตหน้าบ้านของคุณแจ๊สชวนชื่นนะคะคุณผู้ชม
ความคืบหน้ากรณีนายพรชัยดีเสืออายุสามสิบห้าปี
ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
บริเวณนี้ค่ะหน้าบ้านของแจ๊ดชวนชื่น
นักแสดงตลกชื่อดังในซอยนิมิตรใหม่ สิบ
แขวงทรายกองดินเขตคลองสามวากรุงเทพ
เหตุเกิดเมื่อคืนที่ผ่านมาต่อมาผู้ตายเนี่ย
ซึ่งก็เป็นคนงานล้างเครื่องจักรในบ้านของแจ๊สชวนชื่นเนี่ย
หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจสน.มีนบุรีรวมทั้งแพทย์
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ
สภาพศพผู้ตายถูก
ไม้กับกระถางต้นไม้ทุบที่บริเวณศีรษะ
แล้วก็ที่ใบหน้านอนเสียชีวิตอยู่ข้างรถยนต์หุ่นใดสีดำ
ทะเบียนฮอนคูกรอเรือ สี่เจ็ดสี่ กรุงเทพ
ซึ่งก็เป็นรถของแจ๊ดชวนชื่นนั่นเอง
โดยที่รถเนี่ยนะคะมีรอยกระจกร้าวที่ด้านหน้าฝั่งคนขับด้วย
นอกจากนี้ยังพบว่าที่บริเวณบ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ดทับสาม
ซึ่งอยู่ติดกับบ้านของแจ๊ดเนี่ยมีร่องรอยการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้น
ไปพบกระถางต้นไม้แตกมีกองเลือดรองเท้าแตะกระเด็น
รวมไปถึงปืนบีบีกันดัดแปลงใส่กระสุนปืนจริง
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยตำรวจเขาก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
จากการไปสอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คือนายเศรษฐวุฒิ จิรัตยารังสี
อายุสามสิบหกปีก็เป็นเจ้าของบ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ดทับสามเก้า นั่นเอง
หลังก่อเหตุหลบหนีอยู่นะคะตอนนี้
ส่วนทางด้านของนายเฉลิมยศมณีคำอายุสี่สิบเอ็ดปี
คนนี้เป็นเพื่อนของผู้ตายเล่าว่าก่อนเกิดเหตุขับรถเก่งมา
ขณะกำลังจะกลับรถที่ปากซอยนิมิตรใหม่สิบสี่
จู่มีรถเก่งมิซูบิชิแลนเซอร์สีบรอนเงิน
ทะเบียนกไก่จจานสองเจ็ดห้าห้าสะแก้ว
ที่มีนายเศรษฐวุฒิผู้ก่อเหตุเป็นคนขับ
คือขับรถมาชนท้ายรถของเขา
รถเสียหลักปีนเกาะกลางถนน
จากนั้นนายเศรษฐวุฒิขับรถหนีกลับเข้าไปในหมู่บ้านของตัวเอง
ขับไปโดยที่กันชนรถของเขาเนี่ยติดไปกับรถของนายเศรษฐวุฒิด้วย
ติดไปถึงบ้านเลยนะคะหลักฐานตามไปด้วย
นายยศเฉลิมเห็นว่าทางคู่กรณีเฉียวชน

ซึ่งก็เป็นหมู่บ้านเดียวกันกับที่นายพรชัยผู้ตายเนี่ยพักอาศัยอยู่
ก็เลยโทรศัพท์ไปหานายพรชัยให้ขับรถไล่ตามไปดูหน่อย
ว่ารถคันนี้หลบหนีไปไหนหลบหนีไปที่ใด
ทีนี้ตัวเองก็ไม่ได้ขับรถตามไป
เพราะว่ารถเสียหลักขึ้นไปชนเกาะกลางถนน
ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ประกันเนี่ยมาประเมินความเสียหายนะคะ
กระทั่งประมาณสิบนาทีต่อมาเพื่อนของนายพรชัยโทรศัพท์มาบอก
ว่านายพรชัยเสียชีวิตไปแล้ว
โดยถูกนายเศรษฐวุฒิคนขับรถมิซูบิชิคู่กรณีเนี่ยเป็นคนก่อเหตุค่ะ
ขวางผม คือเราเราตีคู่รถกันมาทีนี้พอถึงช่วงยูเทิร์น
เขาขวางผมขวางผมไว้แป๊บนึง
ผมก็ไปไม่ได้ผมรู้ว่ามีเรื่องทันทีเลยอย่างนี้

พอเขาเปิดช่องผมไปผมต้องการหนีเขาไม่ให้มีเรื่อง

เขาเสยชนจนผมสไลด์ขึ้นเกาะไปเลย

โทรครับโทรไลน์
ไลน์เข้าไปหาคนผู้เสียชีวิต

พอเข้าไปผมยังไม่รู้ว่า
มีการทำร้ายร่างกายจนถึงเสียชีวิต
ใช่ครับจนเพื่อนผมโทรกลับมาบอกว่า
เพื่อนผมเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ทิ้งรถตามเข้าไปดู
แล้วก็เห็นเพื่อนผมนอนจมกองเลือดอยู่
นายยศเฉลิมคนนี้เนี่ยนะคะก็ยืนยันว่า
ไม่เคยรู้จักกับนายเศรษฐวุฒิมาก่อน

แต่สำหรับนายพรชัยผู้ตายและคนก่อเหตุ
เขาจะมีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อนหรือไม่

ทั้งนี้จากข้อมูลพยานในที่เกิดเหตุ

ก็เห็นทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะคะมีการเปิดฉากทะเลาะวิวาทกัน
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะบันดาลโทษะ
คว้าปืนบีบีกันดัดแปลงออกมายิง
แต่ปรากฏว่าปืนยิงไม่ออก
ทีนี้ก็เลยเปลี่ยนใจมาคว้ากระถางต้นไม้
แล้วก็ทุบใส่ศีรษะนายพรชัยจนล้มลง
จากนั้นก็ใช้ไม้มากระหน่ำตีไม่ยั้ง

ส่วนผู้ตายก็ค่อยคลานกลับมาที่หน้าบ้านแจ๊ด
เพื่อจะขอความช่วยเหลือจากคนในบ้าน
แต่ว่าสุดท้ายสิ้นใจซะก่อนค่ะ
ด้านของพันตำรวจเอกคมกริจคำบุตร
ผู้กำกับการสน.มีนบุรีระบุว่าพนักงานสอบสวน
กำลังเร่งรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานต่าง
เพื่อออกหมายจับผู้ก่อเหตุให้ทันภายในวันนี้
ซึ่งเบื้องต้นได้มีการประสานไปยังญาติของผู้ก่อเหตุแล้ว
โดยทางญาติก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ส่วนตัวของผู้ก่อเหตุยังคงอยู่ในพื้นที่
กรุงเทพมหานครหรือไม่นั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบ
ซึ่งก็ยังไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัดค่ะ